คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่ม
เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะคะอยู่ที่ริมถนน
จังหวัดเพชรบุรีสุดท้ายคนถูกยิงคนนี้เนี่ย
เขาเสียชีวิตนะคะคนถูกยิงชื่อว่านายสถาพรนัทคอนบุรีหรือในออฟอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกยิงที่คอและที่ท้องสองนัดนะคะคาดว่าคนก่อเหตุคือแฟนเก่าของแฟนสาวผู้ตาย
เป็นเหตุการณ์เรื่องของความหึงหวงคือตอนนี้แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้ว
ลูกชายยอมรับว่าไปก่อเหตุยิงนายสถาพรจริงแม่บอกว่ากำลังเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายเข้ามอบตัว
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับแฟนสาวของผู้ตายนะคะนางสาวน้ำอ้อยยังสวาสอายุยี่สิบแปดปี
คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแฟนสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าตัวผู้ตายเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ไปเช่าห้องอยู่กับตัวเองเนี่ย
ที่นี่ที่ห้องเช่าแห่งนี้ที่จังหวัดเพชรบุรี
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณทุ่มครึ่งมีโทรศัพท์มาหาผู้ตาย
แล้วตัวผู้ตายก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไป
ประมาณสักกิโลหนึ่งอะนะคะบ้านกับจุดที่ถูกยิงอะ
แล้วตัวแฟนสาวบอกว่าได้ยินเสียงปืนนะคะ
แล้วก็มีคนโทรมาบอกด้วยนะคะว่านายสถาพรแฟนนุ่มเนี่ยถูกยิง
ตัวนางสาวน้ำอ้อยแฟนสาวก็รีบไปที่เกิดเหตุพบว่าแฟนนุ่มเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเขาย้อย นางสาวน้ำอ้อยเล่าให้ฟังว่าเดิมเนี่ยนะคะ
ตัวเองมีแฟนแฟนเป็นชาวบ้านหนองบัวหิ่ง
ตำบลดอนทรายอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
แล้วก็มาคบกับนายสถาพรผู้ตายเนี่ยค่ะสองเดือน
แต่แฟนเก่ายังโทรไปหาเธอตลอดแต่เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยรับสาย
แล้วแฟนเก่าเนี่ยได้คุยกับนายสถาพรผู้ตายที่เป็นแฟนใหม่ของเธอด้วยนะ
คุยกันบ่อยคุยกันหลายครั้งเท่าที่ได้ยินก็คือเป็นการทะเลาะกันทางโทรศัพท์
ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงนี่แหละเพราะว่าแฟนเก่าก็พยายามติดต่อเธออยู่ตลอด
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่แฟนเก่ามาก่อเหตุเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่า
หรือแฟนเก่ามาก่อเหตุจริงหรือเปล่าตัวเธอบอกว่ายังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าวันนี้ค่ะทางตำรวจก็ต้องนำตัวนางสาวน้ำอ้อยไปให้ปากคำเพิ่มเติม
นะคะ นางสาวน้ำอ้อยคนนี้ก็ยังพูดจา ไม่ไม่ค่อยตรงไปไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ก็คือบอกว่ายอมรับว่ารู้จักกับคนยิง
แต่คุยกันไปสักพักกับตำรวจก็บอกว่าอะไม่รู้จักกับคนยิงคือยังงงงอยู่อะ ครับ
นักข่าวของเราฟังแล้วแบบเอ๊ะมันยังงงตกลงเธอรู้จักหรือไม่รู้จักกันแน่
แต่เธอยอมรับว่าคบหากับนายสาพรผู้ตายมาได้ประมาณสองสามเดือน
แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่ห้องเช่าแห่งนี้ระหว่างคบกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะคะ
แต่พอถามถึงแฟนเก่าเธอไม่ตอบ
ตายค่ะ เราเพิ่งมาอยู่ไหมหรือว่าอยู่ เพิ่งอยู่ด้วยกันที่นี่ เคยมีปัญหากับใครมาก่อน เราคิดไหมว่าสาเหตุที่มันเกิดเพราะว่าอะไรที่ เพิ่งมาอยู่ด้วยกันค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ อาจจะทะเลาะกันมั้ง อืมทะเลาะกันกับคนยิง มีปัญหากันมาก่อนไหม ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีกันหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าก่อเหตุคนแรกก็คือ
อดีตแฟนของนางสาวน้ำอ้อย ที่เป็นแฟนสาวของผู้ตายนะคะครับ
ก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของอดีตแฟนของน้ำอ้อยอะค่ะ
คุณแม่บุญล้อมโต๊ะทองเป็นแม่ของนายนรงสิทธิโต๊ะทอง
คุณแม่ก็บอกว่าแม่รู้จักกับนางสาวน้ำอ้อยเป็นอย่างดี
เพราะว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันกับลูกชายแม่มาเป็นปี
เป็นไปไม่ได้ที่นางสาวน้ำอ้อยจะไม่รู้จัก
นางสาวน้ำอ้อยหายไปจากบ้านได้ไม่กี่เดือนแล้วก็ไปมีแฟนใหม่
แต่ก็ยังแปลกใจว่าทำไมยังกลับไปหาลูกชายแม่อยู่
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันกับที่นางสาวน้ำอ้อยบอกบอกว่า
ก็ไม่ได้รู้จักแล้วอะไรแบบนี้ค่ะไม่รู้จักรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
ข้อมูลกับตำรวจแบบกลับไปกลับมานะคะ
แม่ของนายนรงสิทธิ์ซึ่งเป็นแฟนเก่าของนางสาวน้ำอ้อยเนี่ย
ก็เลยบอกว่าเคยบอกไปแล้วว่าทำไม่ถูกนะที่แบบทำไมยังกลับมาหาลูกชายอยู่อะไรแบบนี้
แต่ลูกชายมายอมรับกับแม่ค่ะว่าไปยิงคนตายมาจริง
แม่ก็เลยบอกลูกชายว่าให้มอบตัวซะเถอะ
บอกว่าตอนนี้กำลังเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะว่าให้ลูกชายมอบตัว
เขาอยู่ด้วยกันก็เพิ่งให้ตัวไปก่อนต้องการได้วันตรงวันนี้ก่อนที่สิบสามอะ
เขาอยู่ด้วยกัน แล้วทีเนี้ยพอเมียก็ให้ตัว
เขาก็ไปตามห้าดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วไปห้าพ่อแม่ผู้หญิงด้วย
ให้ช่วยกันตามห้าทั่วหมดเลยเอารูปบัตรว่าเมียเขาหายไปไหน
แล้วก็ไปหาพระวัดต้นทรายไปดูดวงพระบอกไม่ต้องตามเดี๋ยวก็มา
แม่รู้ไหมว่าเมียของลูกเนี่ยได้มีผัวใหม่ละ
มันไม่ได้บอก มันบอกว่ามันไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ไปมีผัว
มันพูดแบบนี้ อ่า หลังเกิดเหตุได้คุยกับลูกเราไหม เขาว่ายังไงบ้างแม่ คุย
เขาพูดเรื่องจริงหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าแม่ เขาอายุไม่ได้แล้วนะ
ถามว่าทำไม เขาบอกว่า เขาอะยิงคนตายไปแล้ว อ่าเขาบอกหมดเลย
เฮ้ยถ้ามึงยิงคนตายอะ มึงก็ต้องมอบตัว เออมึงจะไปไหนไม่ได้
มอบตัว เออใครใครก็บอกให้มอบตัวทุกคน
ฉันก็ไปนั่งปรึกษานะญาติพี่น้องหมดเลยว่าให้ทุ่มมอบตัว
ท่านก็ว่าเขาคงไปไม่ไกลหรอกเขา
เป็นหนังสือ เออ เขาต้องมอบตัวแน่
เพราะว่าทุกคนเขาก็เที่ยวตามไปเลยว่าให้มอบตัวแต่ฉัน
รู้ว่าคนเราอะเหมือนพ่อแม่ที่ว่าลูกเขาตายใช่ไหมเขาจะเสียความรู้สึกยังไงเมื่อเราอย่างเงี้ย

ส่วนทางด้านแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะแม่ของนายสถาพรเนี่ย
ก็บอกว่าลูกชายมาอาศัยอยู่กับนางสาวน้ำหวานได้ประมาณสองเดือน
แล้วก็มีแฟนเก่าของนางสาวน้ำหวานมาตามหา แล้วก็มาบอกกับพ่อว่า
ให้เวลาหนีออกไปภายในสิบวัน เพราะอยากได้แฟนคืนนี่ครับ
แฟนเก่าของนางสาวน้ำหวานไปพูดแบบนี้นะคะ ตัวแม่ของนายสถาพรผู้ตายก็เลยบอกว่า
บอกลูกชายตัวเองเนี่ยนะให้กลับไปอยู่บ้านนอกก่อน
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย ลูกชายก็หลบไปนะคะ
กลับมาหกพฤษภาคมสุดท้ายมาถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวาน
ตอนแรกลูกชายก็เชื่อแม่คือหลบไปอยู่ที่อื่นก่อน
แฟนเก่าของนางสาวน้ำหวานอะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับศพของลูก
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
มีอยู่คนที่ว่ามาละลานกับแฟนเขานั่นแหละคือแฟนเก่าผู้หญิงค่ะ
มาบอกว่าให้โอกาสสิบวัน ให้โอกาสอยู่สิบวัน
ก็เลยให้ลูกหนีกลับไปอยู่บ้านนอก
เขาค่ะตามเขาตามไม่เจอไง
เขาไม่ได้ข่มครูแต่เขามาบอกพ่อเขาไว้ว่าให้ตามไม่เจอแต่แต่ผมให้เวลาสิบวันนะ
เขาบอกอย่างงี้เขามาบอกพ่อเขาไว้อืม
เราก็เลยบอกลูกเราหนีไป
ให้หลบหลบไปอยู่บ้านนอกนะ
เพิ่งมาจากบ้านนอกมาวันที่หกนะคะ
มาพาแม่มาอยู่วันที่หกมาทำงาน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีก็เลยบอกว่าเตรียมขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหานะคะ
แม้ตัวคนก่อเหตุประสานติดต่อกับตำรวจที่รู้จักกันขอเข้ามอบตัวแล้วก็ตาม
แต่ตำรวจไม่เชื่อว่าจะเข้ามอบตัวจริงจริงครับ
ก็เลยจะเร่งรัดให้ออกหมายจับให้เร็วที่สุดแล้วก็ส่งชุดสืบสวนตามประกบในจุดต่างๆแล้ว
ก็เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ